ต่อกันที่เรื่องราวดีกันดีกว่านะฮะ
สมุทรสงครามเปิดเมืองกินฟรี
โอ้อิ่มน้ำสำราญเลยนะ อยากไปไหมล่ะโอ้ ของดีสมุทรสงครามเขาเยอะคุณ ปลาทูหน้างอคอหัก กินอะไรกินอะไร บ้าง เออ ค่ะ
หอยดองอย่างนี้อะไรอีกของทะเลสด
มีพวกอะไรนะหอยหลอดอะไรอย่างนี้ด้วยไหม โซนนั้นนะ มี
เออดังนั้นถ้าอยากกินแบบนี้ใช่ไหม ไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปที่สมุทรสงครามกันนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเขามีการจัดงานแล้วก็คนเยอะมากอย่างที่นี่อย่างที่เห็นนี่
นี่คือบรรยากาศภายในงานเปิดเมืองกินฟรีนะครับ
มีผู้เข้าร่วมงานนับหมื่นคนคุณ จัดขึ้นที่ไหน บอกเป้าบอกพิกัดให้คุณผู้ชมตามไปเลยนะฮะ
ที่บริเวณหน้าสารากลางจังหวัดสมุทรสงคราม
ผู้ร่วมงานมีทั้งนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางไปจากจังหวัดอื่นๆนะครับ
เพราะวันเปิดงานเมื่อวานนี้ตรงกับวันศุกร์พอดิบพอดี

เริ่มต้นวันที่หนึ่งของครึ่งปีหลังก็กินฟรีกันเลย

และมีร้านอาหารเข้าร่วมกว่า สองร้อย ร้าน
ก่อนเปิดงานให้ผู้ที่ไปร่วมงานรับประทานอาหารในเวลา ห้าโมงเย็น
ในเวลาห้าโมงเย็นก็เลยได้ทานกันนะครับ
ค่ะนางสาวจิตราพรมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็ขึ้นเวทีเปิดกรวยถวายพระพร
ต่อหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏ
จากนั้นก็ปล่อยลูกโป่งสีเหลืองสีฟ้า
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ ทั้งสองพระองค์นะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพิธีเปิดให้ประชาชนรับประทานอาหารตามอัธยาศัย

ทั้งนี้เลยกุ้งหอยปูปลา
ไล่เรียงกันแบบนี้ไม่โอ้โห
และลานตาอิ่มท้องไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวเปล่า
นี่ปลาทูคุณปลาทูทอดร้อน
นี่ไหล่ขาหมูโอ้โหดูสิแต่ละอย่างแต่ละสิ่ง
ผัดหมี่ไอศครีมหอยทอดผัดไทย

เรียกว่าเป็นการฉลองเมืองสมุทรสงครามที่มีอายุ ห้าร้อย ปีเลยนะคะคุณ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นปลาทูหน้างอคอหักด้วยนะ

ที่คอหักเพราะว่าเขาหักลงมาหน่อย
เพื่อจะใส่เขาเรียกว่าในอะไรนะในเข่งได้

แสดงว่าปลาทูเขาตัวใหญ่มากคือไม่ได้ก็ต้องหักคอ
เราจะเห็นสัญลักษณ์ปลาทูที่อื่นขายแบบว่าไม่หักคอไง

เราก็ไปหักคอต่อราคาได้